คุณผู้ชมคะไทยรัฐนิวสโชว์คืนนี้มีคลิปมาให้ดูอีกแล้วค่ะ
ที่จังหวัดพิจิตรเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เห็นคลิปนี้แล้วน่าเป็นห่วงพฤติกรรมของเด็กค่ะ
เพราะว่ามีคนลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้
แล้วก็มีเด็กเหมือนกับเด็กประถมเองนะคะ
เดินไปหยิบโทรศัพท์มือถือเหมือนกับไปขโมยนี่แหละค่ะพูดง่าย
แต่ประเด็นอยู่ที่ผู้ใหญ่ที่มากับเด็ก
คอยยืนกำกับเหมือนสั่งให้เด็กไปขโมยของ อืม

ที่ใช้ชื่อว่าช่างเล็กอู่ธวัชชัยการช่าง
คุณผู้ชมลองสังเกตดูค่ะในวงกลมสีแดงนะคะเนี่ยค่ะ

เห็นว่ามีโทรศัพท์มือถือคนวางลืมทิ้งไว้นะคะ
เด็กก็เดินไปหยิบแล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยคอยเหมือนกับ

เขามากันในลักษณะคล้ายกับเป็นครอบครัว
สอนลูกให้เป็นขโมยใครรู้จักครอบครัวนี้ช่วยบอกที
ข้อมูลสำคัญอยู่ในโทรศัพท์ทั้งหมดเลยเดือดร้อนมากตอนนี้
เห็นได้เลยนะคะว่ามีผู้ชายผู้ชายนะคะเขาจะดูเหมือนดูต้นทางให้
แล้วก็ให้น้องผู้หญิงเป็นเด็กประถมหยิบโทรศัพท์มือถือที่วางลืมทิ้งไว้
หลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็จะมีเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเดี๋ยวจะมีเด็กผู้ชายเดินมาด้วย
ก็ถือถาดเหมือนถาดอาหารมา แล้วก็เก็บมือถือไปเลยนะคะ
ก็เหมือนช่วยกันทั้งครอบครัวเนี่ยค่ะก็เดินมาเพิ่มแล้วก็มีถาดอาหาร
แล้วก็ครอบครัวนี้เหมือนช่วยกันขโมยโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็นั่งกินกันต่อนะคะหลังจากขโมยโทรศัพท์มือถือเสร็จ
นั่งกินกันต่อตามปกติแล้วก็ออกไปจากร้าน
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีติดต่อสอบถามไปยังผู้จัดการร้านนี้นะคะ
ก็ได้รับการเปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานเองค่ะ
คนที่อยู่ในร้านจำได้คร่าวๆว่าครอบครัวที่มานั่งรับประทานอาหารในร้านเนี่ย
นั่งกันอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วก็ออกจากร้านไป

ล่ะค่ะก็เจอภาพนี้ค่ะว่าโทรศัพท์มือถือ

ก็ไปดูกล้องวงจรปิดของห้างด้วยนะคะ
เวฟสีดำแต่ว่ากล้องวงจรปิด

แล้วก็ไม่รู้ว่าขี่รถจักรยานยนต์ไป

เบื้องต้นตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองพิจิตร
รับเรื่องเอาไว้แล้วกำลังสืบหาตัวผู้ที่ก่อเหตุ